บอกเลยว่าดิฉันเสียงยังไม่กลับ
เพราะว่ากรี๊ดเชียร์นางงามจนคอแห้ง

ตัวเต็งยืนหนึ่งในหลายโพลค่ะ
บอกเลยว่ากองเชียร์ในฮอล

แล้วปีนี้ตัวเต็งเยอะมากตัดสินยากมากนะคะ

จากจังหวัดภูเก็ตนะคะเธอพกความสวย

ตัวจริงแห่งจักรวาลตามที่กองประกวดตามหาค่ะ

และต้องเตรียมตัวเป็นสาวไทยคนต่อไป

ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังมงสามของแฟน

ซึ่งเธอเองก็ได้เปิดใจหลังจากได้รับมงกุฎด้วย
ว่าเธอเนี่ยขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทำให้เธอได้มายืนในตำแหน่งนี้พร้อมกับสัญญาด้วยนะคะว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับภารกิจคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมงที่สามให้กับประเทศไทยแถมยังแอบเมาส์ตัวเองด้วยนะคะว่าก็
เดินสายแก้บนกันชุดใหญ่แล้วค่ะ
เพราะว่าไปไหว้มาหลายที่เหมือนกันจ้า

เพราะว่าเราประกวดกันนานมากเลยเนอะแล้วก็

ก็ขอบคุณนะคะที่เห็นแบบศักยภาพของด้า

มีห้วยขวางแล้วก็มีตรง

มด้วย อะไรคะ พี่บนหนักไหมครับ แล้วบนอะไรไว้อะที่เราจะต้องไป บนอะไรไว้บ้าง ก็

ถือว่าเป็นทีมนางงามที่สวยทั้งห้าคนเลยนะคะสุดยอดค่ะ